เดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องราวของคนคนหนึ่งที่เขามีความชอบในก๋วยเตี๋ยวเรือมาก
ว่ากันว่าทำอะไรที่ชอบแล้วจะเจอแต่สิ่งดีเจอแต่ความสำเร็จ
งั้นไปติดตามกันเลยในช่วงตลอด กิน ตลอด กิน

นี่ชิมก่อนปรุงเพราะรสชาติเขาบอกว่า

คุณผู้ชมฮะร้านนี้นะครับคือ

ตั้งอยู่ที่ริมถนนสายบายพาร์ทตำบลเชิงเนิดอำเภอเมือง

จากเครื่องเทศสิบสามชนิด
ชูรสนะอร่อยเด็ดโดนใจอย่างแน่นอน
ไปถามคุณเจ้าของร้านเขาบอกว่าที่ตัดสินใจเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวเรือ
เพราะชอบก๋วยเตี๋ยวเรือมาก

ไม่เคยปันใจให้ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
น้ำทรงน้ำใสไม่เอาต้องน้ำข้นก๋วยเตี๋ยวเรือเท่านั้น

เลยคิดไปสมัครเรียนทำแบบจริงจัง

เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือที่ไม่ซ้ำแบบใคร

เขาบอกว่าน้ำซุปขาวมีกลิ่นสมุนไพรเครื่องเทศนำเลย

เคี่ยวนานกี่นาทีพี่ เท่าไหร่เป็นชั่วโมง

เอาเป็นอาชีพอะไม่ว่างก็ต้องทำ
ชั่วโมงครึ่งวันได้เอาคุณผู้ชมเกือบครึ่งวัน
จนได้น้ำซุปที่มันหวานหอมกลม
คัดสรรแต่วัตถุดิบที่ดีสดใหม่ทุกวัน
ส่วนชื่อร้านไอ้ก๋วยเตี๋ยวเรือจักรพรรดิ

ของหลวงตาม้าหรือหลวงปู่ดู

ติดหูดีนะก๋วยเตี๋ยวเรือจักรพรรดิครับคุณผู้ชมครับ

สูตรขนมถ้วยนี่เป็นของดิฉันค่ะ

ก๋วยเตี๋ยวเรือต้องกินคู่กับ ขนมถ้วย
ใช่ไหมก็ให้เมียทำนี่แหละ

อย่างนั้นนี่ฮะเป็นสูตรที่ตัวเธอเองทดลองปรับ
คือไม่ได้แบบว่าเป็นสูตรที่แข็งกระด้างเท่าไหร่

เนี่ยวางเทินกันเป็นคอนโดเลย

สิบโมงเช้าจนถึงช่วงบ่าย
ขายหมดแต่บ่ายเงี้ยวเขาว่างั้น
รีบไปทานกันแล้วกันราคา เริ่มต้นชามหนึ่งไม่แพง
บาทเองอะ แล้วถ้าไปสั่งร้านนี้ ราคาดีประหยัดนะ
คุณเจ้าของร้านแนะนำว่าต้องสั่งแคบหมูเจียว
กากหมูเจียวอย่างนี้เหรอ เออมาเลยยี่สิบบาท
ก็บอกว่าไม่แพงไม่แพงจัดไปจัด
ไป โอ้โหแล้วดูดิก๋วยเตี๋ยวเขาอะใส่พวกหมูตุ๋นใช่ไหม อุ้ยถูกอกถูกใจ
หมูตุ๋นอะไรอย่างนี้ ลวกทีสองก๋วยเตี๋ยวนี่มันอยู่ที่น้ำซุปจริงนะ
วิธีการ เออแล้วดูตา เครื่องเครื่องต้องแน่นนะ
คุณดูหิวอะคุณไปกินเถอะก๋วยเตี๋ยววันนี้ไป